กู้ภัยไปย้ายรังงูจงอางตัวเมีย
แล้วมีไข่นะไข่มันเยอะเลยคุณผู้ชมฮะ
ฟองนี่อยู่ในป่าใกล้ชุมชนที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
แล้วงูจงอางตัวนี้นะมันกินงูสิงหางลายเข้าไปนั่นน่ะ

นี่แหละครับมันก็เลยขย่อนออกมาฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่เข้าไปจับงูจงอางตัวเมียครับ
ตัวใหญ่ทีเดียวมันนอนขดเฝ้ารังอยู่นะฮะในนั้นมีไข่
นี่คือหมู่สี่บ้านลำตะเคาะตะบนกันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
นี่แหละครับ แล้วก็ต้องเอาตัวมันไปที่สระบุรีเพื่อส่งต่อให้เจ้าหน้าที่สัตว์ป่าดำเนินการต่อไปครับ
เพราะว่างูจงอางเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองไงฮะ
นะครับแล้วมันขย่อนออกมาด้วยโอ้โหมันจะไปไหนเนี่ย
ดุนะเนี่ยแล้วไวมากเลยนะครับ
คือแม่งูจงอางเนี่ยอาจจะออกมาหาเหยื่อมันก็เลยกินงูสิงหางลายตัวนั้นเข้าไป
แล้วก็นะฮะวางไข่แล้วกกไข่มาหลายวันมันคงหิวด้วยแหละ
คือการจับงูจงอางตัวนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะว่ากว่าจะเห็นงูสงบแบบนี้ได้นะ
เจ้าหน้าที่ออกแรงกันอย่างหนักเพราะงูมันดุดุร้ายจริงๆเดินเข้าไปนะฮะ
ล้อมหารังมันใช้ตะขอเนี่ยคล้องที่หัวมันแล้วก็ใช้มือเปล่าจับมันครับ
จนมันสิ้นฤทธิ์เนี่ยแหละฮะวัดความยาวได้สองเมตรห้าสิบอะ
เกือบสามเมตรนะครับสองเมตรห้าสิบน้ำหนักประมาณยี่สิบกิโลกรัมครับ
แล้วก็มีอย่างที่ผมบอกนะครับไข่งูจงอางอีกสามสิบเก้าฟอง
ชาวบ้านที่ไปดูเหตุการณ์นี่แหละครับก็ดีใจโล่งอกกันไปตามตามกันแหละนะครับ
ที่เจ้าหน้าที่จับงูได้นะฮะแล้วเอาไข่ออกไปแล้ว
แต่ก็ไม่พลาดครับแน่นอนครับที่ผมอ่านไปทั้งหมด
ไม่ว่าจำนวนไข่จำนวนความยาวน้ำหนักตัวของมันอะไรอย่างนี้
ชาวบ้านก็เดี๋ยวเอาไปลุ้นกันครับหนึ่งมิถุนายนนี้ฮะ